เอาล่ะคุณผู้ชมเรื่องของปากท้องเป็นสิ่งสำคัญ
พาดหัวใหญ่ตัวโตข้างหลังนี้ว่ายังไงฮะ
หั่นราคาน้ำมันปาล์มขวด สี่ถึงห้า บาทต่อขวด ค่ะ
เริ่มวันไหน วันนี้ สิบสี่ กรกฎาคมฮะคุณผู้ชมฮะ โอ้เริ่มวันนี้
คือมันเป็นข่าวที่แบบโอ้โหทำให้เราได้ชื่นใจขึ้นมาบ้างนะครับ
เพราะว่าทางด้านรองโฆษกประจำสำนักนายยกรัฐมนตรีเปิดเผย
ว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นายจุลินลักษณะวิสิทธิ์
ได้ติดตามเรื่องของการปรับราคาสินค้าอุปโภคบริโภค
เพื่อไม่ให้เอาเปรียบลูกค้านะครับหรือผู้บริโภคนะครับ
ดังนั้นมีการติดตามต้นทุนการผลิต

แล้วก็ตรวจไปตรวจมาปรากฏว่าคุณน้ำมันปาล์มขวดเนี่ยคุณ
ต้นทุนการผลิตมันลดลง
ดังนั้นจึงมีประกาศออกมานับตั้งแต่บัตรนี้
กรกฎาคมน้ำมันปาล์มขวดขวดละหนึ่งลิตร
จะลดราคาเท่าไหร่คุณดูหน้าจอกันเราเอง
ขวดหนึ่งลิตรลดราคาลงขวดละสี่ถึงห้าบาท
นี่ไงคือปกติถ้าเกิดคุณเคยซื้อเนี่ยขวดละหกสิบแปด หกสิบเก้า เจ็ดสิบ
คุณจะควักกระเป๋าจากวันนี้ไปนะ ไม่เกินหกสิบเก้าบาท ครับ
ไม่เกินหกสิบเก้าบาทฮะ ราคาลดลงห้าบาท ใช่ค่ะ
เริ่มวันนี้ สิบสี่ กรกฎาคม
แต่ว่าแต่ละห้างแต่ละร้านค้าลดราคาไม่เท่ากันนะ
ขึ้นอยู่กับต้นทุนและสต๊อกเก่าที่ค้างอยู่

ใช่ ดูกราฟิกหน้าต่อไป
คุณผู้ชมฮะราคาที่ลดมันมีปัจจัยเกิดจากอะไรรู้ไหมครับ
ปัจจัยที่ทำให้น้ำมันปาล์มขวดลดราคาเพราะว่าต้นทุน
ปัจจัยเรื่องของต้นทุนฮะ ต้นทุนมันลดลงคุณ
ไม่ว่าจะเรื่องของ ราคาปาล์มดิบนะครับแล้วก็ราคาน้ำมันปาล์มแบบดิบด้วย
นี่คุณ ปัจจัยน้ำมันปาล์มขวดลดราคาเพราะว่าราคาผลปาล์มดิบ
ลดลงเหลือกิโลกรัมละ เจ็ดถึงแปด บาท แต่ก่อนเนี่ยมัน สิบเอ็ดถึงสิบสอง บาท
แล้วทีนี้ไอ้น้ำมันปาล์มดิบที่เอามาผลิต
ก็ราคาลดลงจากกิโลกรัมละ สี่สิบสองบาทห้าสิบสตางค์ถึง สี่สิบสามบาทห้าสิบสตางค์
จากเดิมนู่นคุณทะยานไปที่ หกสิบสอง ถึง หกสิบสาม บาท
อันนี้มันเป็นปัจจัยสำคัญนะครับที่ทำให้ราคามันลดลงคุณ
แต่จริงแล้วนะถ้าตรวจสอบเรื่องของราคาต้นทุนจริง
คุณดูราคาให้ดีนะปาล์มดิบเหลือกิโลกรัมละ เจ็ดถึงแปด บาท
น้ำมันปาล์มดิบเหลือกิโลกรัมละสี่สิบสองบาทกว่าเนี่ยนะฮะ
จริงแล้วถ้าเอาไปคำนวณต้นทุน ราคาของน้ำมันปาล์มขวด
มันต้องแตะอยู่ที่เท่าไหร่ ห้าสิบเจ็ดถึงห้าสิบแปด บาทเท่านั้น
แต่ตอนนี้ที่ขายกันอยู่แม้จะลดมาห้าบาทแล้ว
มันยังขายกันอยู่ หกสิบสี่ถึงหกสิบเก้า บาท
คุณ ราคาเท่ากับตอนนี้ก็ยังไม่สะท้อนต้นทุนจริง เอ๊ะมันจะลดลง

ทางกระทรวงพาณิชย์บอกว่ามีแนวโน้ม
ว่าจะลดราคาน้ำมันปาล์มขวดไปขวดละสิบบาท
เป็นการทยอยลดนะฮะตอนนี้ลด สี่ถึงห้า บาทแล้ว
ก็คาดว่าภายในระยะเวลาหนึ่งเดือนสองเดือน
ราคาน้ำมันปาล์มขวดจะถูกลดราคาลงอีก
คุณถ้าราคาสะท้อนต้นทุนมันต้องอยู่ที่ขวดละห้าสิบเจ็ดบาทนะ

มันยังขายกันอยู่หกสิบสี่บาทเลยนะครับ
ราคาไม่สะท้อนต้นทุนจริงนะ
แต่ว่าก็เป็นแผนในการที่ลดราคาแล้ว
ไปถามบรรดาพ่อบ้านแม่บ้านที่ใช้น้ำมันนะ
ในการทอดไข่ดาวไข่เจียวทอดอะไรอีกคุณทำอาหารอะไรหลากหลาย ในครัวเนี่ยก็บอกก็ยังดีนะยังช่วยเราขวดละห้าบาทก็ยังดี เออแต่ก็อยากให้ลดลงอีกนะฮะเราก็เลยมีข่าวดีตรงนี้มาบอกคุณผู้ชมไว้ ค่ะ ใช่
ก่อนเลยนะครับเริ่มวันนี้นะจ๊ะ

อย่าเพิ่งตกใจ ต้องดูสต็อกของเขาด้วยนะฮะ ใช่ ค่ะ